อีกสักที่เดี๋ยวจะพาไปหาพญาบึ้ง
ส่วนใหญ่เวลาเราเล่าถึงพญาบึ้งมักจะไปที่อ่างทอง

บึ้งย้ายที่อยู่

ที่ปราจีนบุรีไม่น้อยหน้า
ที่นั่นเขาก็มีหมู่บ้านเป็นบึ้งวิลเลสครับ

เหรอ ที่นี่ฮะมีรูพญาบึ้งเหมือนกันเขาบอกว่าอาศัยอยู่เป็นหมู่บ้านเลยนะ
ในการที่จะไปหาพญาบึ้งต้องทำพิธีขอขมา
ใช่ ไปบุกรุกที่เนาะ เหมือนกับว่าไปรบกวนเขาไง อะก็ขอเข้ามาหน่อยนะจ๊ะพญาบึ้งจ๋า
ช่วยมาให้โชคหน่อยมันใกล้ถึงเวลาแล้ว
อุปกรณ์พร้อม กระดงกระดาษม้วนเอาไว้แล้วข้างในเขียนตัวเลข
อัดเข้าไปเขาบอกว่าใส่ไปทั้งหมดสามชุด
ทำไมถึงเรียกว่าเป็นสามชุด ก็เป็นชุดที่ว่าเขียนเลขศูนย์ถึงเลข
ทั้งหมดสามเซต อ่าสามเซตตีกันสนุกสนานเลยทีเดียว

อัดเข้าไปในรูเรียบร้อยยังไงต่อ
รอครับ มีหน้าที่รอก็รอไป ผมใช้คำพูดแบบนี้ปลอบ ใจตัวเองบ่อยๆ ค่ะ โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ เออ
เพราะว่า มีหน้าที่รอก็รอไป
อย่ามาหืออย่ามาบ่นอย่ามาอะไร
รอให้บึ้งเขามาให้โชคแล้วดูสิครับมันดันออกมาเนี่ยมีทั้งหมดห้าโตห้าใบ
ดันออกมาห้าใบอะ ใส่ไปตั้ง
ใช่แต่ดันออกมาแค่ห้าแล้วจบเลยนะ
ไม่เพราะเรากลับก่อน เรารอไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าห้าใบมันเพียงพอแล้วไงแล้วก็มาจับเซ็ตเข้าชุดแล้วแต่นะ

โอ้ตัวจางมากเลยอะ

อะไรเข้าไปในรูที่อยู่อาศัยมันมันก็ต้องเอาออกมาแบบนี้

แล้วก็เห็น แล้วก็ไม่กล้าพูด

ไปรบกวนมันเลย ใช่ก็ให้มันอยู่ของมันไปนะคะ